เอาไปดูเหตุการณ์นะครับอันนี้กระทบกระทั่งกันบนถนนนะครับ
โอ้โหคู่เอกเลยแท็กซี่กับรถเมย์ แล้วในที่สุดแท็กซี่ก็ปาดหน้า ว้าว
ปาดหน้าแบบนี้ปั๊บไม่ต้องมีใครไปรวมทั้งผู้โดยสารบนรถเมล์ด้วยครับ
นี่แหละฮะเกิดขึ้นแถวปิ่นเกล้าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ผู้โดยสารบนรถเมย์บอกกูจะกลับบ้านอยากจะกลับบ้านต้องมาติดอยู่บนรถเมย์ด้วยนะครับ
เพราะว่ารถแท็กซี่สีเหลืองเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะ

ไม่ไปไหนโชเฟอร์ลงมาโวยวายโวยวายอยู่ข้างล่างน่ะ
สาเหตุเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดทราบเพียงข้อมูลจากฝั่งรถเมย์เพียงฝ่ายเดียวนะ
ต้องบอกแบบนี้คือพี่เขาบ่นประมาณว่า
ก่อนหน้านี้รถแท็กซี่ก็ขับอยู่ข้างหน้า
แล้วก็กินเลนกินเลนปาดไปปาดมาโดยในคลิปช่วงหนึ่งคนขับรถเมย์พูดว่า
เลนขับอยู่คนเดียวแต่ความจริงไม่รู้มี
ไม่มีใครรู้นะว่าคู่กรณีทั้งสองนี้ก่อนหน้านี้มีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่สิ่งที่คนขับรถแท็กซี่น่าจะผิดชัด
คือเขาพกมีดฮะถือมีดออกมาขู่
ซึ่งต่อมามีพลเมืองดีนะครับขี่จักรยานยนต์ผ่านมา

บอกว่าโอ๊ยพี่ผู้โดยสารบนรถเมย์เขาอยากจะกลับบ้าน
คลิปนี้นะครับกระเป๋ารถเมย์ถ่ายอยู่เกือบสี่นาที
จากนั้นรถเมย์ก็ถอยออกไปได้นะฮะ
ขณะที่คนขับรถแท็กซี่ก็ขับเข้าไปจอดชิดซ้าย
เรื่องราวก็ผ่านไปนะครับโดยไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เรียกร้องให้กรมการขนส่งทางบกนะครับ

ทั้งคู่เลยลองตรวจสอบทั้งคู่เลยผู้โดยสารเขาเดือดร้อนครับ
แต่ควงมีดมีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ